ในการทำตลาดมากขึ้นก็สามารถทำให้สินค้านั้น
เจาะไปยังกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงเพิ่มมากขึ้นครับ
ทำให้กระทรวงอุตสาหกรรมต้องเร่งเพิ่มขีดความสามารถกับผู้ประกอบการ
เพื่อผลักดันสินค้าภูมิปัญญาไปสู่ตลาดโลกให้ได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
น้ำอ้อยสดแท้บรรจุในถุงพาสเจอไรส์

ถูกแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
และอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นสินค้าที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น

ออนไลน์แทนการออกบูธสินค้า งั้นการที่เร
ใจว่าการใช้สื่อออนไลน์

จะประสบ ช่วยให้เขามีช่อง
ทางที่จะเข้าสู่ตลาดลูกค้าได้มีโดย มีความหลากหลายและกระจายเข้าไปถึงทุกช่องทางที่จะทำสื่อออนไลน์ได้นะครับผมคิดว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่ม มูลค่าทางด้านการตลาดให้กับผู้ผลิตสินค้าโอท็อปของเรา
เคสโทรศัพท์ลวดลายศิลปะวัฒนธรรมไทย

จากเดิมที่วางขายสินค้าตามตลาดถนนคนเดิน

มีกระแสตอบรับตัวสินค้ามากขึ้น
และช่วยขยายตลาดได้กว้างขึ้น
ปัจจุบันมีลูกค้าชาวไทยและต่างชาติ
โดยเฉพาะชาวจีนที่ชื่นชอบวัฒนธรรมไทย
จากที่เราแบบเน้นจะขายจะขายอย่างเดียว

ทีนี้เนี่ยตอนมาเรียนเนี่ยเขาให้เจาะกลุ่มเป้าหมายนะครับ
เจาะกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร
เป้าหมายของเราคือนักท่องเที่ยว

จะชอบไปเที่ยวที่ช้างที่ช้างจริง

แล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างที่ได้พบเจอครับ

และมีข้อมูลการใช้มากกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่

เป็นสิ่งที่นายกสมาคมโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยมองว่า

และที่สำคัญยังเป็นตัวประมวลผลกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย

ลูกค้ารายใหญ่ของสื่อดิจิทัลนะครับ
คือผู้ประกอบการนะครับที่รายเล็กนะครับและรายกลาง

เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นไม่ใช่ว่าเราเป็นรายเล็ก
ถ้าเราจะทำการตลาดผ่านสื่อดิจิทัลเนี่ยสู้รายใหญ่ไม่ได้นะครับ
จริงแล้วลายเล็กเนี่ยมีโอกาสมากกว่าด้วยนะครับ
ในการที่เราสามารถที่จะทำยังไงให้คอนเทนต์ของเรามันน่าสนใจ

เข้าใจว่าผู้บริโภคเขาต้องการอะไร

ก็จะก้าวไกลไปติดตลาดโลก
ถูกกำหนดให้อยู่ในแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกระทรวงอุตสาหกรรม

สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลต่าง
เข้ามาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาธุรกิจ
ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน
และช่วยให้สื่อสารกับผู้บริโภคได้ง่ายและชัดเจนขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน